จะพาคุณผู้ชมและคุณชนะคุณใบตองไปกินดอกไม้กันบ้าง
ดอกไม้ เมื่อกี้กินใบมันแก้วแล้ว
ตอนนี้กินดอกไม้ใบมันแก้วไม่กิน

เขาไปทำอย่างอื่นที่มันเกี่ยวกับการเกษตร

กินใบมันแก้วไม่กิน ไม่กินใบ

กินตรงหัวมันที่อยู่ใต้ดิน
ฟังรวมกันกินใบมันแก้วแล้วใช่ไหม

ตอนนี้มากินดอกไม้เพราะว่าดอกไม้สดมันมีประโยชน์นะคะ
ที่ถือว่าเป็นยาช่วยบำรุงร่างกายกันด้วย
แต่จะกินอย่างเดียวมันจะอร่อยได้ยังไง
ต้องไปกินคู่กับก๋วยเตี๋ยวหลอดค่ะคุณผู้ชม นี่ อ๋อเหรอ ดอกไม้กับก๋วยเตี๋ยวหลอดนะคะ
คู่กันเลยค่ะทั้งสวยงามทั้งอร่อยด้วยและที่เห็นอยู่นี้ก็คือดอกไม้นานาชนิดนะคะ
ที่มาทำเป็นเครื่องเคียงของเมนูก๋วยเตี๋ยวหลอดสุขภาพครับ
เป็นเมนูยอดฮิตของแม่ค้าหนุ่มสาวยุคใหม่ที่ตำบลสาครอำเภอท่าแพจังหวัดสตูลค่ะ
ทำเมนูดูแลคนรักสุขภาพเลย โดยก๋วยเตี๋ยวที่นี่นะคะจะมีหลายๆไส้ อ่าฮะ
ใส่เจใส่ปลาไส้ไก่ แล้วก็แผ่นก๋วยเตี๋ยวที่ใช้ก็จะใช้แผ่นเมี่ยงยวน โอ้ดีมาก ดีค่ะ
และแผ่นเมี่ยงยวนข้าวกล้องด้วย แต่ความพิเศษนั้นอยู่ที่ดอกไม้นี่แหละค่ะ อ๋อเหรอ
ดอกไม้สดที่เอามาเป็นเครื่องเคียงนี้นะคะแม่ค้าบอกว่าปลูกเองที่บ้าน
เป็นพืชผักปลอดสารพิษนะคะแล้วก็นำมาดูแลสุขภาพได้ด้วยค่ะ
ก็เลยคิดว่าในเมื่อเราปลูกผักปลูกดอกไม้ที่บ้านอยู่แล้วเนี่ยเอ๊ะเอามาต่อยอด
เอามาขายเอามากินได้ไหมได้เลยค่ะเพราะว่าคนรักสุขภาพเองก็จะได้ทานด้วย
แล้วก็มีมากมายหลากหลายสีนะคะอย่างเจ็ดสี สีน้ำเงินอัญชัน
สีแดงดอกแคร์นะคะสีเหลืองส้มจากดอกบิโกเนียสีชมพูแก่ชมพูอ่อนจากดอกเทียน
สีเขียวจากผักน้ำและผักเบนจรง นี่หลากหลายเลยนะคะ ครับ
ถือว่าเป็นการสร้างความตระหนักเรื่องของการกินผักสดดอกไม้สดให้เป็นยา อืม
แล้วก็เป็นการบริโภคสิ่งที่มีอยู่แล้วสิ่งที่ปลูกเองภายในบ้าน
มั่นใจได้ทั้งความปลอดภัยแล้วก็ได้สรรพคุณทางยาที่ดีด้วยนะคะ
ใครอยากจะกินเมนูอร่อยแถมสุขภาพดีแบบนี้นะคะเราแวะเวียนไปหาซื้อก๋วยเตี๋ยวหลอด
คู่กับดอกไม้สดนี้ได้เขาขายกันทุกวันพุธที่ตลาดประชารัฐบิดแก้เหนื่อย
นี่จำ กันได้ไหม อยู่ที่จังหวัดสตูลนะคะ อืม จำได้จำได้ค่ะ
ส่วนราคานั้นเพียงแค่ สามสิบห้า บาท คุณก็ได้ทั้งอาหารอร่อย แล้วก็ได้ทั้ง ดอกไม้ ที่ดีต่อสุขภาพ ถูกนะ สามสิบห้า
บาทเองตลาดนัดอะไรนะแก้เหนื่อย ไม่ได้แก้เมื่อยนะ แก้เหนื่อยของเขาคือแก้หิว แก้เหนื่อย แก้เหนื่อย